สำหรับอีกหนึ่งคดีที่มีการตัดสินกันในวันนี้
เป็นคดีทุจริตที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองอย่างต่อเนื่อง

วันนี้สารดีกาพิพากษาตัดสินให้นายสนธิ
ลิ้มทองกุลจำคุก ยี่สิบ ปีทันทีครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

เบื้องต้นพบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ
โรคความดันต่ำรวมไปถึงต้อกระจกด้วย
แต่ผู้บัญชาการเรือนจำนั้นย้ำว่า
จะปฏิบัติกับผู้ต้องหาและผู้ถูกคุมขัง
เหมือนกับผู้ต้องขังรายอื่นๆแน่นอนครับ
เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวนายสนธิลิ้มทองกุล
ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการกับพวกรวม สาม คน
ซึ่งถูกสารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ให้จำคุก ยี่สิบ ปี
ในคดีที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์

จากกรณีที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้า
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี
จำเลยทั้งหมดร่วมกันทำสำเนารายงานการประชุมของกรรมการบริษัทที่เป็นเท็จ

โดยยื่นต่อธนาคารกรุงไทยรวม หก ครั้ง
รวมแล้วมูลค่านับพันล้านบาทนะครับ
หลังทราบคำพิพากษาศาลฎีกานายสนธิโอบกอดให้กำลังใจกับ
จำเลยร่วมก่อนจะเดินออกจากห้องพิจารณาคดี
เพื่อโทรศัพท์แจ้งข่าวไปยังบุคคลใกล้ชิด
แล้วก็พูดคุยเล็กน้อยกับลูกชายคือนายจิตนาถลิ้มทองกุล
หลังจากนั้นก็ถูกคุมตัวออกไปจากห้องพิจารณาคดีนะครับ
ด้านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
นายอายุสินทบพันธ์ยืนยันนะครับว่า
เพื่อให้ผู้ต้องขังปรับตัวซะก่อน
เช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังทั่วไป
ขณะที่การตรวจร่างกายเบื้องต้นตรวจพบว่านายสนทิมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคความดันโลหิตต่ำและเป็นต้อกระจกตาด้านซ้าย
ซึ่งจำเป็นจะต้องให้แพทย์นั้นตรวจร่างกายโดยละเอียด
ส่วนบรรยากาศที่เรือนจำพิเศษนะครับ
มีอดีตลูกน้องคนสนิทสองคนเดินทางมายื่นคำร้องเพื่อขอเข้าเยี่ยม
แต่ทางเรือนจำไม่อนุญาต เพราะตามระเบียบแล้วจะอนุญาต
หรือพิจารณาให้เฉพาะกับญาติหรือบุคคลใกล้ชิดเท่านั้นครับ